สวัสดี ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดี ค่ะ
เย็นนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยใบตองรัชตะวันและพลอยพิมรจิตจ้า
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการบันเทิงกันสักหน่อย
เริ่มต้นกันที่นักร้องลูกทุ่งเจ้าของท่าฮิตท่านี้เดี๋ยวดิฉันทำก่อน
ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ คือต้องบอกเลยว่ายิ่งยงเนี่ยเขามีความสนิทสนมกับพี่ฮายอาภาพรค่อนข้างมาก ถูกต้อง
จนถูกกระแสข่าวเมาส์ว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยเขาแอบกิ๊กกักกันอยู่หรือเปล่า
เออใจก็ได้อยู่นะ เคยสงสัยนะเพราะว่าเขาเล่นละครคู่กันสนิทสนมกัน
ทำอะไรก็เห็นเนี่ยด้วยกันบ่อยแบบนี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ย

ซึ่งนักร้องหนุ่มก็ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องมโนไกลออกไปเลย
ออกมายืนยันชัดเจนกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเลยว่า
สถานะของทั้งคู่คุณฟังนะ

ไม่มีเกินเลยกว่านี้แน่นอน
เพราะว่าตัวเองมีภรรยาแล้ว
และที่สำคัญรักภรรยามากจ้า
เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันทำงานร่วมกัน
ฮายกับผมเนี่ยทำงานเหมือนกับว่า
ทำงานเยอะกว่าที่เราอยู่บ้าน
อยู่กับเมียน้อยมากแต่มาอยู่กับอภพรนี่เหมือนกับ

หุ่นแบบเนี้ยหุ่นแบบเนี้ยหา
จะต้องถ้าจะมีอย่างอาภพรเหรอ?
โอ๊ยไม่ต้องมาถึงกรุงเทพหรอก

อย่างที่ที่ฉันบอกไปแหละว่าเขาดูสนิทสนมกันจนเหมือนแบบ

พี่ยิ่งยงเนี่ยเขามีแฟนแล้วแล้วก็รักแฟนมากด้วยนะคะ